คุณผู้ชมครับกรณีที่เด็กผู้ชายอายุแปดขวบที่พ่อเลี้ยงทารุณกรรมจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วนะครับ
ครอบครัวของเด็กชายอายุแปดขวบที่เสียชีวิตนะครับ
คุณวันนี้นะฮะก็ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเขตเทศบาลตะบลหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
นิมนต์พระสงฆ์มาห้ารูปนะครับแล้วก็ทำกระทงสามเหลี่ยมจากกาบกล้วย
ข้างในบรรจุหอมกระเทียมข้าวขาวข้าวแดงท่อนอ้อย
ที่เรียกว่าเป้นะครับตามประเพณีของอีสานห้ากระทงด้วยกัน
แล้วก็มีไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตรห้าท่อนนะครับแล้วก็ผ้าขาวห่อเสื้อผ้าของน้องนะครับ
วางอยู่ตรงกลางมีสายสินนะครับโยงเป็นรูปสี่เหลี่ยมในจุดที่เสียชีวิต
จากนั้นนะครับพระสงฆ์ใช้เวลาการทำพิธีประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
ก่อนจะนำผ้าขาวห่อเสื้อผ้าของน้องที่เสียชีวิตกลับไปยังวัดหนองพระบาง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลส่วนการชาปนกิจนะครับ
จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เวลา สี่โมงเย็น
นางยุวดีอักขชัยอายุสามสิบสามปีแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ก็บอกอีกครั้งบอกว่าไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
เธอยืนยันเธอรักลูกที่ผ่านมาดูแลทุกอย่าง
ทุกวันนี้โดนสังคมโจมตีอย่างหนักเธอบอกเธอก็ต้องขอโทษด้วย
ที่ตัวเธอก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
ยอมรับว่าเป็นความคิดผิดของตัวเธอเอง
ที่อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อมีแม่มีลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยครับ
ปรากฏว่านางยุวดีเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของพ่อเลี้ยงนะครับ
ตำรวจจึงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา อะไรกับนางยุวดีนะครับ
ก็เป็นพ่อเลี้ยงเท่านั้นนะฮะที่ได้ถูกแจ้งข้อหาเพียงคนเดียวครับ ค่ะ